อยู่กับเรื่องราวความสดเรื่องราวความใสกัน
แล้วก็เรื่องราวความเก่งของผู้หญิงคนนี้

อาจจะช่วงที่ผ่านมานี่จะได้เห็นในแชร์ในโซเชียลมีเดีย
ถึงคุณหมออีมเป็นทันตแพทย์หญิงนะคะ
จากโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์นะคะ

เตรียมตัวนี่ต้องใช้เวลาเป็นปี
และไปพักก็ต้องใช้เวลาหลายเดือน
ที่จะเป็นการเตรียมตัวเตรียมร่างกายให้พร้อม
เป็นว่าต้องอึดต้องถึกต้องทน
ใช่ จิตใจต้องเข้มแข็งมากๆ แล้วก็ทำสำเร็จด้วยเอางี้เลยนะฮะ

ที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันค่ะ
วันนี้ทันตแพทย์หญิงนพัศพร
ชำนาญสิทธิ์หรือว่าหมออีมเดินทางไปทำงาน
ที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์เป็นวันแรกค่ะ
หลังจากที่เป็นหญิงไทยคนแรกที่พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์

ยอดเขาเอเวอเรสต์ความสูงที่ต้องพิชิตเนี่ย แปดพันแปดร้อยห้าสิบ เมตรนะ

ไม่ใช่แบบน้อยนะแล้วผู้หญิงตัวเล็กคนนี้ทำได้สำเร็จ
เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที

ท้ายที่สุดเธอขึ้นไปสู่ยอดเขาได้นะฮะ
ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งนะคะ

แต่หลังจากที่เห็นว่ามีคนไทยพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วสองคน

และใช้เวลาเตรียมตัวเตรียมร่างกายอย่างจริงจังให้มีความพร้อมหนึ่งปี

ส่วนความที่เป็นคนรูปร่างเล็กนะคะหลายคนเห็นแล้วนะคะจากภาพนะคะ
แล้วก็เป็นห่วงว่าจะทำสำเร็จหรือไม่
แต่ก็บอกให้ทีมงานนั้นมั่นใจได้ว่ามีการเตรียมร่างกายมาเป็นอย่างดีค่ะ
ส่วนการไต่เขาในสภาพที่มีความกดอากาศน้อย
อุณหภูมิต่ำติดลบกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส
ทำให้เป็นอุปสรรคอย่างยิ่ง

ก้าวอย่างช้าต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากกว่า
จะถึงยอดได้ใช้เวลา สามสิบสาม วัน
คือเตรียมร่างกายแบบนี้ให้พร้อมทุกวัน

หมออีมยอมรับว่าระหว่างทางรู้สึกท้อ
ไม่คิดว่าจะลำบากเช่นนี้นะคะ

ก็ต้องเดินหน้าต่อมีสติสำคัญเรื่องนี้
หมออีมบอกมีสติตลอดเวลานะคะ
เมื่อถึงยอดเขาความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยทั้งหมดหายไปค่ะ

และพระบรมชายาลักษณ์ว่าสำเร็จแล้ว
ครับหมออิมเคยให้สัมภาษณ์แบบนี้

นำพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นไปนั้น

เมื่อวันนั้นทำได้สำเร็จจึงรู้สึกว่าเราทำเพื่อในหลวง
และการปีนเขาเอเวรสครั้งนี้เป็นการปีนขึ้นไปครั้งแรก

แต่พอเราทำสิ่งที่เราฝันสำเร็จแล้ว
อาจจะมีสิ่งที่เราฝันต่อไป
ที่จะทำเพื่อในหลวงและประเทศของเรา

ขอพักผ่อนหน่อยใช้ร่างกายเยอะเหมือนกันนะคะ
ส่วนผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาล
ก็คือนายแพทย์นิรันดิจันตระกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลนี่แหละ
บอกว่าหมออิมเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ
ให้คนที่มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิต
ฝ่าฟันอุปสรรคที่ยากลำบาก
พร้อมขอบคุณที่สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจ
ให้กับชาวจังหวัดประจวบคีรีขัน
และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศค่ะ

ตามหมออีมเหมือนตามภารกิจนะ
ตั้งแต่ตอนไปการเตรียมตัวติดตามทุกวันเลย
และท้ายที่สุดพอหมออีมขึ้นได้นะ
ในเพจก็ยังเป็นห่วงเรื่องของการลง
คือขึ้นไปสำเร็จแต่ลงมาถึงอย่างปลอดภัย
คือต้องบอกว่าไม่ได้มีเคเบิลคาร์ลงมาได้เลยนะ
ไม่ใช่อยู่โอ้ไถตัวลงมาไม่ได้
กว่าจะปีนกลับลงมาเนี่ยโอ้โหทีมเขาก็ติดตามในเพจเป็นล้านล้านคน
นะครับท้ายที่สุดหมออิ่มสำเร็จกลับมาเมืองไทยอย่างนี้
ตัวเล็กนิดเดียว คุณสุภัสราไหม?
ทำไหม ยิ้มอย่างเดียว

แค่เดินยอดภูกระดึงก่อนนะช่วงนี้เขาจะเปิดอีกครั้งในตุลาคมนะครับ